คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีเตรียมนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเย็นวันนี้ครับ
จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลว่า
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับได้นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีใหม่ขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมแล้ว
หลังจากนะครับส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีบางรายไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว
นายเศรษฐาทวีสินนะครับได้สอบถามไป ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาขอหลักฐานยืนยันบางอย่างซึ่งกฤษฎีกาคงจะตอบกลับมาในวันนี้
แต่ขณะนี้ยังไม่ตอบกลับมา นักข่าวถามย้ำว่าแปลว่าวันนี้ยังไม่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมใช่หรือไม่
อาจารย์วิศนุตอบอย่างไรคุณผู้ชมลองฟังดูครับ
ล่าสุดนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกลับไปให้สัมภาษณ์ที่พรรค
เพื่อไทยนะครับกลับมาจากสมุทรสงครามนะครับเปิดเผยว่า มีนัดกับนะครับเลขาครม.เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสาม
เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อนะครับคณะรัฐมนตรีหลังจากนั้นจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมในเย็นวันนี้

ยังครับเดี๋ยวห้าโมงครึ่งครับจะมีนัดกับเลขาครมไว้ห้าโมงครึ่งครับ